คุณคุณด้วยเวลาวันเกิดคุณแม่บรรจบมาครบปีเมื่อไหร่

อย่างน้องนายนพัฒน์เองเขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับแม่หมู
แต่จะเป็นอะไรไปดูกันค่ะกับช่วง

แทนแม่หมู เพราะยอดเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วฮ่อแม่หมูภูมิใจ